นัดเตะบอลกันเป็นสองทีมเตะบอลกันเมื่อแปดกันยายนคือพระรหัสสบดีที่แล้ว
ครับปรากฏว่ามันมีจังหวะที่มีปัญหากันกระทบกระทั่งกัน อ่า
ไม่พอใจ ในเกมนะ แต่มันลามไปถึงในโซเชียลมีเดีย ในเกม ในเกม
นัดเคลียร์กันนัดรอบแรกเนี่ย อันนี้ไม่ใช่ในสนามบอลนี่
อันนี้ไม่ใช่สนามบอลนี่ในชีวิตจริงแล้วอะ
คือเขามาเตะมากระทืบกันนอกสนามเนี่ย เออนี่เป็นจังหวะการนัดเคลียร์รอบสองนะคุณผู้ชม
พี่น้ำแข็งพี่เบิร์ตฮะ วงจรปิดเนี่ยจะบันทึกภาพตอนที่กลุ่มนายเอ
นัดรวมตัวกันนัดทำไมไปดักรอกลุ่มในแบงค์ในซอยประชานิเวศสามแยกสิบสอง
ใกล้ร้านสะดวกซื้อเอจะเอาคืนคุณผู้ชมฮะเอจะเอาคืนหลังจากนัดรอบแรกเนี่ย
เพื่อนของเอโดนกลุ่มในแบงค์ไปฟันเอาจนบาดเจ็บเลย กล้องอีกมุมหนึ่งจะเห็นภาพคือในตูนนะ
ในตูนเป็นฝั่งไอ้แบงค์ ตูนดำและตีสามคนนี้เป็นเพื่อนรุ่นพี่ของแบงค์ครับ
อ่า ขี่ดันมาเจอกลุ่มในเอพอดีโอ้โหวงแตกเลย รีบขี่หนีเลยฮะ ครับ
คือกลุ่มนายเอไปดักรออยู่ไง สามคนคือตูนดำตีเลี้ยวรถกลับหนีเอาชีวิตรอดครับ
โอ้ไปแล้วด้วย ดำกับตีเนี่ย รีบวิ่งแจ้นหนีไปเลยไปคนละทิศคนละทาง
โอ้ รองเท้าไม่ใส่เลยนะ เออแต่ในตูนนี่สิหนีไม่ทันครับ อ้าว
โดนกลุ่มในเอขี่รถเบียดจนล้ม ไปกองกับพื้นแบบนี้เลย โอ้โหนี่คือตูนนะฮะ
โอ้หมอบเลย หมอบเลยฮะ ส่วนอีกกล้องหนึ่งเนี่ยเป็นกล้องหน้ารถจะเห็นวินาทีชุลมุน
มอเตอร์ไซค์สี่คันคุณผู้ชมฮะเดี๋ยวจะเห็นอยู่ไกลนู่นนะ
มอเตอร์ไซค์สี่คันล้มลงไปไปโดนรถยนต์ชาวบ้านที่จอดอยู่ด้วย
จอดอยู่ริมทางนู่นชาวบ้านออกมามุงดูกันเต็มถนนเลยเฮ้ยเกิดอะไรขึ้น
เกิดอะไรขึ้น แล้วก็มีอีกมุมหนึ่งนี่ก็ทุกคนแตกตื่นเลยครับ
คุณผู้ชมเชื่อไหมชาวบ้านที่ไม่รู้อิโน่อีเหน่ท่านหนึ่งนะ
วิ่งเข้าไปห้ามหนึ่งในกลุ่มที่จะไปทำร้ายอีกฝั่งหนึ่งอ้างว่าก็ไอ้ฝั่งคนเจ็บไปทำน้องเขาก่อนนะ ทีนี้ครับทีมข่าวเรา
ไปคุยกับเพื่อนของในตูนผู้เจ็บนะยืนยันตรงกันว่า
ในแบงค์ที่เป็นรุ่นน้องเนี่ยไปโพสต์เฟซบุ๊กท้าทายอีกฝ่าย
นำมาสู่การนัดเจอครั้งแรกที่สวนหย่อมบ่อแปดครับ
แล้วก็ตามมาด้วยครั้งที่สองก็คือ
ภาพเมื่อสักครู่ที่เราเปิดให้คุณผู้ชมดูคือซอยประชานิเวศสามแยกสิบสอง
ที่ฝ่ายนายเอเนี่ยมาดักรอแล้วก็รุมทำร้ายจนสุดท้าย
ตูนเนี่ยบาดเจ็บสาหัสเลยนะคุณผู้ชมฮะ
เราไปคุยกับพ่อในตูนคนเจ็บครับ
พ่อในตูนเล่าว่าก่อนหน้านี้
ลูกชายเขาเคยประสบอุบัติเหตุรถคว่ำจนต้องผ่าตัดสมองมาแล้วครับ
แล้วก็มีนัดผ่าตัดปิดกระโหลกเดือนหน้า
แต่กลับมาเจอเหตุการณ์นี้
แพทย์บอกว่าไม่สามารถจะรักษาได้แล้ว
โอ้โหหนักเลยนะครับตูนครับ
คุณพ่อยอมรับว่าเสียใจที่ต้อง
มาทำให้ลูกบาดเจ็บหนักขนาดนี้จากเหตุวัยรุ่นตีกันครับ
ถามว่ามันเกิดจากอะไรคุณผู้ชมอย่างที่บอกไป
เกิดจากเกมฟุตบอลครับ
เริ่มขึ้นเมื่อพฤหัสสบดีที่แล้วแปดกันยายน
ทั้งสองกลุ่มเนี่ยกลุ่มของเอกับแบงค์
ซึ่งเรียนที่เดียวกันนะ นัดเตะฟุตบอลกันในสนามของวิทยาลัย ค่ะ
ขณะที่ในแบงค์กำลังจะทำประตูครับ
นายเอซึ่งอยู่ฝั่งตรงข้ามเตะสกัดไง
ทำให้แบงค์ทำประตูไม่ได้
จริงมันปกติในเกมกีฬาเลยอะ
เตะบอลก็จะรู้โอ๊ยก็กำลังจะง้างยิงประตูโดนอีกฝั่ง
เตะสกัดก็ทำประตูไม่ได้ก็ทำยังไง

เออ ใช่ฮะ แต่ทีนี้เนี่ย มันควรจบแค่นั้นไง
มันกระทบกระทั่งกัน จากในสนาม
แล้วก็มานัดเคลียร์กัน นัดเคลียร์กันรอบแรกไม่จบครับเพราะว่ารอบแรกเนี่ยเพื่อนของเอบาดเจ็บไป
เย็นวันอาทิตย์ที่สิบเอ็ดกันยายนอย่างที่บอกไปคือตูนเนี่ยเจ็บสาหัส ความคืบหน้าทางคดีครับ
ตำรวจเนี่ยเรียกตัวคู่กรณีแล้วก็คนเจ็บมาสอบปากคำสามราย
จากการขยายผลทำให้ตอนนี้ รู้ตัวคนที่ลงมือแทงตูนด้วยนะ
ค่ะ แทงทั้งตูนแทงทั้งตีแล้วครับ
เป็นวัยรุ่นย่านวัดบัวขวัญตอนนี้อยู่ระหว่างการประสานให้เข้ามอบตัว
ครับ โอ้โห